คนคุ้นเคยของบันเทิงไทยรัฐของเรานี่เองค่ะ
ละค่ะเริ่มจากแม่สุนารีราชศรีมาก่อนนะคะ

นะคะเพราะว่านาที่บ้านเกิดของแม่สู่นะคะ
ที่บ้านธรรมนบพัฒนาจังหวัดนครราชศรี

แม่สู่โพสต์คลิปพร้อมบรรยายนะคะว่าตั้งแต่เกิดมาจนถึงวันนี้เนี่ยห้าสิบสามปี
เพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครั้งแรกในชีวิตเนี่ยค่ะ
คือน้ำมันท่วมข้าวที่กำลังอุ้มท้องจะอ่อนอยู่เลยเนี่ยค่ะ
สู่เปิดเผยด้วยนะคะบอกว่าเสียดายมาก
ผลผลิตที่กำลังงอกงามเข้าที่ปลูกเอาไว้หลายสิบไร่เนี่ยจมน้ำเพียงชั่วข้ามคืนเลยค่ะ
ซึ่งสถานการณ์อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกลเนี่ยที่แตกเมื่อคืนนี้นะคะ
ก็ยิ่งซ้ำเติมสถานการณ์ที่บ้านให้หนักขึ้นไปอีกนะคะ

คือแม่สู่ก็ถามว่าแม่สู่เป็นไงบ้าง
แม่สู่บอกว่าโอ้โหพี่เนี่ยอ่วมเลย
แล้วก็ที่นาของแม่สู่ที่เราเห็นในภาพเนี่ย
ใกล้กับคุณตั๊กกะแตนโชลดาเลยคุณผู้ชม
ซึ่งก็เลยจะเล่าให้ฟังนะคะคุณตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
เพราะว่านะคะบอกโอ้โหคลิปไล่นาต่างบ่อน้ำ

เขาถึงกับร้องเลยอะโอ้โหปลามันกระโดดออกไปหมดแล้วมั้งเนี่ย

ซึ่งคุณตั๊กกะแตนบอกกับทีมข่าวของเราผ่านทางโทรศัพท์นะคะว่าแทบร้องไห้เลย
เพราะว่าผลผลิตที่ลงทุนลงแรงไปนั้นเสียหายหมดค่ะ
ไปฟังเสียงของคุณตั๊กกะแตนกันหน่อยค่ะ
ระดับน้ำก็ ถ้าเป็นที่ไร่นาที่สวนก็ตอนนี้ก็ท่วมนะคะ
ท่วม ท่วม ท่วมหนักพอสมควรนะคะ
ในเรื่องของความเสียหายที่แตนเจอเจอก็จะมีในเรื่อง
ความเสียหายในเรื่องปลาที่เลี้ยงไว้นะคะทั้งสี่บ่อก็ ออกไปทุกบ่อเลย
ในเรื่องระดับน้ำก็มันมันมันเอาลงเองไม่ได้ก็ต้องรอให้มันเหือดแห้งไปนะคะ
ในช่วงของน้ำท่วมเนี่ยมันก็อันตรายด้วย
ไหนจะสัตว์ เลื้อยคลานไหนจะเรื่องของโรคฉี่หนูไหนจะ เอ่อเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็การใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็อาจจะ เอ่อ อันตรายนะคะ
ก็ต้องคอยระมัดระวังกันการเดินทาง
คือส่วนตัวได้คุยนะคะบอกว่าช่วงน้ำท่วมมามันเป็นแบบนี้
พวกงูพวกเงี้ยงูเงี้ยวเขี้ยวคอคุณผู้ชมเขาก็หนีน้ำเหมือนกันแล้ว หนีมาไหนรู้ไหมคะหนีมา ซุกไงที่นอนผ้าห่มไง คือต้องระวังมากจริงๆนะคะก็เป็น กำลังใจทุกคนเลยนะคะตอนนี้โอ้โหเหนื่อยยากกันเหลือเกิน อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ อืมไปไหนจ๊ะ อุ๊ ยค่ะ เออ ใช่ ค่ะอันนี้ถือว่าไม่ใช่สถานการณ์น้ำ ปกตินะคุณผู้ชมคือ ท่วมหนักจริงๆแล้วก็มาทุกทางอะทั้ง น้ำหลากทั้งเขื่อนอีกโอ้ยหลายอย่างคุณผู้ชมค่ะ